เกิดขึ้นที่อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าไม่ได้ตั้งใจยกล้อ

คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ
รถเนี่ยเห็นไหมรถ เขา บรรทุก บรรทุกของมาเต็มคันแบบนี้ค่ะอันนี้คือ ด้านหน้าใช่ไหม
และถ้าเกิดว่าคนในพื้นที่เนี่ยจะทราบดีทางขึ้นหาดป่าตองเนี่ย
มันจะเป็นทางขึ้นเนินเขาแล้วมันชัน
ชันไม่พอนะคะยังเป็นทางคดเคี้ยวด้วย
แล้วพอบรรทุกหนักมาเต็มคันแบบนี้เนี่ย
เวลามันจะขึ้นเนี่ยค่ะน้ำหนักมันถ่ายเทมาด้านหลัง
ตามหลักฟิสิกส์ไม่ได้จบฟิสิกส์แต่ก็รู้นะคะ
ว่าหลักการแบบนี้คือใครก็ทราบค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นเนินชันแบบนี้มันน้ำหนัก

สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ยกล้อแบบนี้ค่ะ

แล้วเคราะห์ดีมากนะว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
คือไม่มีใครเป็นอะไรไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคตามมาก็คือ
รถที่เขาต้องใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้นเนี่ย
โอ้โหโกลาหลแล้วค่ะ
เพราะว่าไปจอดอยู่นานนะคนก็ต้องหลบรถคันนี้
แล้วก็เบี่ยงกันไปเบี่ยงกันมา

ต้องผลัดเปลี่ยนกันขึ้นลงแบบนี้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย

เพราะดีที่ครั้งนี้มันไม่เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
เพราะฉะนั้นใครที่จะใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้เนี่ย

ระมัดระวังทั้งคนที่จะบรรทุกของหนัก

ระมัดระวังทั้งที่คนที่ใช้เส้นทางนี้

เพราะว่าชาวบ้านอย่างที่บอกไปย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า
เส้นทางขึ้นหาดป่าตอง